ดิฉันก็เลยจะพาไปดูความสวยงามของอุโบสถไม้
เป็นอุโบสถไม้สักหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ติดทะเล

ใช่สวยงามมากจริงค่ะ
ไปกันที่วัดท่าไซบ้านท่าแตงตำบลนาเตยอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะ
เป็นวัดที่โดดเด่นด้วยอุโบสถไม้สักทั้งหลัง
คุณดูภาพมุมสูงนะ ติดทะเลจริงๆอยู่ริมทะเลบริเวณชายหาดทะเลนะคะท่าไทรโอ้โหติดทะเลจริงๆด้วย
ท่ามกลางป่าสนชายฝั่งทะเลและบรรยากาศมันร่มรื่นมาก
คุณดูสิน่าไปบรรยากาศต้องดีมากแน่เลย
ไม้สักวัดท่าไซนะคะเป็นอาคารทรงไทย
โดยเฉพาะที่บานหน้าต่างโดดเด่นไปด้วยงานแกะสลักอ่อนช้อยมาก
ด้านหนึ่งจะเปิดออกเห็นเป็นฝั่งทะเลเลย ครับ
โอ้โหคุณคิดสภาพเปิดหน้าต่างออกมาเห็นวิว

โครงสร้างภายนอกจำลองแบบมาจากพระอุโบสถพระอรัญวาศีอำเภอท่าบ่อจังหวัดน้องคาย
นำมาประยุกต์สร้างด้วยไม้
ส่วนช่อฟ้าของโบสถ์ก็แกะสลักจากช่างฝีมือชาวเชียงใหม่

เห็นไหมมีศิลปะหลายแบบมารวมกันนะคะ
ภายในโบสถ์ไม้สักจะมีผนังเป็นฝาปะกล
มีแท่นพระประธานชั้นบนประดิษฐานพระพุทธรูปปางประถมเทศนา
แกะสลักจากหินหยกขาว
ดูสิคุณพระพุทธรูปหินหยกขาวค่ะ
เป็นอิทธิพลศิลปะอินเดียนะคะ
มีขนาดหน้าตักกว้างประมาณห้าสิบห้านิ้ว
สูงประมาณ สองจุดหนึ่งห้า นะคะ สองจุดหนึ่งห้า เมตร
มีพุทธลักษณะที่อ่อนช้อยงดงามเปี่ยมศรัทธา
บริเวณรอบอุโบสถไม้สักก็จะมีกำแพงแก้วเป็นไม้ด้วย
ใบเสมาแกะสลักจากหินหยกขาวเหมือนกัน
มีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางนะคะ
บันไดทางเข้าโบสถ์ประดับเสาอโศกสีทองอารามอีกด้วย
ไม้สักวัดท่าทรายมีอีกหนึ่งลักษณะพิเศษ

ประดับประดาไปด้วยงานไม้แกะสลัก
ฝีมือช่างจากอายุทยา
โอ้โหนี่รวมช่างมาหลายที่เลย
ช่างฝีมือคุณเรียกได้ว่าเป็นงานช่างที่ปรานีตมาก
แล้วก็นำศิลปะจากหลากหลายพื้นที่ที่มีความโดดเด่นความสวยงาม
รวบรวมเอาไว้ที่อุโบสถไม้สักหลังนี้แห่งเดียวเท่านั้น
แล้วก็ยังไม่หมดตามบริเวณบานประตูหน้าต่างหน้าบัน
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติปรมัตถบรมีสิบ
เป็นการบำเพ็ญบารมีชั้นสูงการเสียสละชีวิตของตนเอง
เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นด้วยความแปลกความแตกต่าง

จึงทำให้ที่นี่เป็นวัดหนึ่งเดียวในภาคใต้ที่ติดทะเล
ที่มีความสวยงามมากทำให้โบสถ์ไม้สักวัดท่าไซ
กลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดพังงา
ใครที่มีแผนจะไปเที่ยวที่พังงาก็แวะไปที่นี่กันหน่อยแล้วกันนะครับ
บรรยากาศน่าจะดี บรรยากาศดีด้วย
แล้วก็ได้ชมแบบความสวยงามความวิจิตรการตาของอุโบสถไม้สัก
ที่จังหวัดพังงา ใช่พังงาไปค่ะภาคใต้ของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอีกเยอะจริง